สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีครับคุณผู้ชมครับ
กรณีที่กระทรวงการต่างประเทศนะครับต้องออกมาชี้แจง
คือญี่ปุ่นเขาเตือนพลเมืองของเขา
บอกว่าถ้าคุณอยู่ในอาเซียนคุณอยู่ในประเทศไทย

เอาเตือนแบบนี้เราเองก็ตกใจไปด้วยสิครับ
รัฐบาลญี่ปุ่นส่งเอกสารนะครับให้กับพลเมืองของเขา
บอกให้เฝ้าระวังการก่อการร้ายในอาเซียนรวมถึงที่ประเทศไทยด้วย
กระทรวงการต่างประเทศระบุแบบนี้บอกมันเป็นคำสั่งจากกระทรวงต่างประเทศญี่ปุ่นนะฮะ
ยังไม่สามารถให้รายละเอียดเพิ่มเติมได้
และในเอกสารก็ไม่ได้เจาะจงว่าเฉพาะที่ไทยเท่านั้นนะ
เนื้อหาใจความสำคัญของอีเมลนะครับ
ระบุบอกว่าขอให้ชาวญี่ปุ่นระมัดระวังการโจมตีหรือการก่อการร้ายโดยเฉพาะการระเบิดพลีชีพนะฮะ
ในสถานที่ที่มีการรวมตัวของคนหมู่มาก
จึงขอให้ดำเนินการตามมาตรการอย่างใกล้ชิดปฏิบัติตามคำแนะนำของทางการท้องถิ่น
และเมื่อต้องไปอยู่ในสถานที่ที่มีคนจำนวนมากให้สังเกตรอบ
และนะฮะใช้เวลาอยู่สถานที่เหล่านั้นให้สั้นที่สุด
สอบแล้วก็สอบถามนะฮะไปที่สถานทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย
ก็ได้รับรายงานบอกว่ามีการแจ้งเตือนชาวญี่ปุ่นในประเทศไทย
ลักษณะนี้จริงแต่สำหรับเหตุร้ายในประเทศไทยเนี่ย
ยังไม่ได้รับรายงานให้เฝ้าระวัง
นายธานีแสงรัฐอธิบดีกรมสารนิเทศโฆษกกระทรวงการต่างประเทศด้วยนะฮะ ท่านบอกว่า กรณีที่กระทรวง การต่างประเทศของติกนะครับเดี๋ยวนี้เราก็ใช้กัน มากแล้วนะครับ
ชาวญี่ปุ่นที่อาศัยอยู่ในอาเซียนและไทยเนี่ยให้ระวังการก่อการร้าย โดยระบุว่าจากการตรวจสอบและสอบถามไปยังสถานทูตญี่ปุ่น

กระทรวงการต่างประเทศญี่ปุ่นเป็นคนส่งให้ชาวญี่ปุ่น
ที่อาศัยอยู่ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
โดยไม่ได้ระบุเฉพาะเจาะจงว่าเป็นประเทศไทย
และไม่ได้ระบุที่มาของข้อมูลดังกล่าวทำให้ยังไม่สามารถให้ข้อมูล
ให้ข้อมูลหรือรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับ